ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย

รับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
จะบอกเลยว่าเปิดตัวด้วยเสื้อรุ่นใหม่
เป็นแบบดูลายข้างหลังสวยมาก
ติดตามเพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเอาไว้นะคะ

ทุกสัปดาห์กิจกรรมจะเปลี่ยนไปเรื่อย

ดีใจมาก ต้นมะพร้าวและทะเลทรายชายหาด

ต้นอาหารตามสั่งหกสิบบาทแล้วมีพวกเมนูอาหารทะเลด้วย
เขาบอกรายได้ต่อวันนี่หลักหมื่นแบบสี่ถึงห้าหมื่นบาทเลยทีเดียว

ถามเจ้าของร้านแล้วทำไมถึงชื่อกายลิฟต์ไป ไป ตามหาร้านกายลิฟต์กันครับ
ไกลลิฟต์จริงตอนนี้ นี่แหละครับ
ร้านไกลลิฟต์อาหารทะเลพื้นบ้านตั้งอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยบูรพา
จึงเป็นที่รู้จักกันดีของน้องนักศึกษา
และด้วยความที่มีเมนูอาหารทะเลสดใหม่ให้เลือกชิมมากมาย
กับราคาที่ถูกถูกเลยทำให้ชื่อเสียงเรื่องลือ
ลูกค้าแน่นร้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แต่เขามีเคล็ดลับอะไรถึงได้ขายดีขนาดนี้
เราตามเฮียป้องกับน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ

เอาเด็กเสิร์ฟอุ้ยตายแล้ว

เอออ่าโอเค พันแปด
พันแปดพันแปดต่อ ทำไมถึงชื่อไกลลิฟต์
ไกลิฟก็เด็กมอบูเด็ก ใช่เมื่อ เป็นคนตั้งเหรอ

แต่ว่าตอนนี้มันดูหรูหลาแล้ว

ก็เราก็กินน้อยกินนาน

เนื้อหอยกระปุกพริกเผาโหระพา

ปลาดุกทะเล หมึกดำผัด

ศึกษามากินเนี่ยมีเขามารอนานๆที่สุดกี่ชั่วโมงเลย เออนานๆลูกค้ามาก็เป็นชั่วโมง ครึ่งเขาก็รอ เขาก็รอกัน อะแม่หนูจะขอเมนูเด็ดๆสักสองเมนูได้ไหมอยากจะให้พี่ป้องกับหนูลองทำดู เอาอะไรดี อ่าได้ เอาสองเมนูนะ ได้ค่ะเป็นปลาดุกทะเลผัดฉ่าไหม ปลาหมึกปลาหมึกผัดน้ำดำ ครับผม โอเค
เมนูไปเข้าครัวดีกว่า โชว์ฝีมือกันดีกว่าครับ
แหมก็รีบขอสูตรกันเลยนะเฮียป้องน้องใบตอง
แต่ก่อนที่เราจะเข้าครัวไปล้วงเคล็ดลับการทำปลาดุกทะเลผัดชา
หมึกผัดน้ำดำคงต้องให้แม่ตุ้มเตรียมตัวกันไปก่อน
แต่ตอนนี้เรามี big surprise มาให้คุณผู้ชม
ใครที่กำลังรอเสี่ยงโชคทุกกลางเดือนและสิ้นเดือน
ก็มาลุ้นรางวัลกับเราก่อนเพราะคุณ
อาจจะได้เป็นคนที่มากินแบบเต็มโต๊ะขนาดนี้
กับช่วงเต็มโต๊ะกับนกพลัส
สำหรับวันนี้เราจะไปเต็มโต๊ะกันที่ไหน

แม่แดนเต็มโต๊ะกับนกพลัสวันนี้นะคะ
ไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ
หน้าร้านชูชาบูสาขาพาซิโอกาญจนาพิเศษนะคะ
และขอต้อนรับพี่นกพลัสค่ะ

สวัสดีครับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงทุกท่าน
เมื่อคืนพี่นกพลัดใบตองอะฝัน
เห็นแบบอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยอะ

ว่าจะบริบูรณ์ทั้งการกิน

ตามพี่นกพลัสไปกันเลยวู้ฮู้ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาลิ้มรสชาติความอร่อยของบุฟเฟ่เกรดพรีเมียมเนื้อเจ็ดสัญชาติ
เต็มโต๊ะแบบนี้มีอะไรบ้างครับ
ลิ้นวัวพรีเมียมจากอาเจนติน่า

รวมไปถึงอีกหลากหลายเมนูให้เลือกทานกันแบบจุใจไปเลยครับ
น้ำซุปร้านเราจะมีทั้งหมดสี่ประเภทนะครับ
น้ำจิ้มเรามีทั้งหมดห้าแบบครับ
และเต็มโต๊ะกับนกพลัสวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ

อัลติเมทเซ็ตแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บุฟเฟ่เนื้อพรีเมียมเจ็ดสัญชาตินะคะ
อิ่มอร่อยจุกกันไปเลยเก้าสิบนาทีด้วยกันนะทุกคน
และบอกเลยว่าวันนี้จะมอบให้กับคุณผู้ชมสิบรางวัลด้วยกันค่ะ
พี่นกพลัสเขาจัดให้เต็มโต๊ะกับนกพลัส
กติกาของเราวันนี้เป็นยังไงไปฟังกันเลย
เมื่อเห็นสัญลักษณ์เต็มโต๊ะกับนกพลัสขึ้นที่หน้าจอ

ขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์กิจกรรม

ที่ เฟซบุ๊ค เศรษฐีป้ายแดง

ประกาศผลผ่านเฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง

ชาบูน้ำดำแบบนี้นะคะ หมูนุ่มมาก อันนี้คือสามชั้นลวกลงไป
ในน้ำซุปผักนะคะก็จะออกมาแบบนี้ อืมอร่อยมากสันนอกกับน้ำต้มยำนะ อืมอร่อยน้ำต้มยำมีความ
แบบเผ็ดเปรี้ยวต้มยำหอมมากอร่อยน้ำซุปหม่าล่าอันนี้คือส่วน

จิ้มกับน้ำจิ้มทางร้าน คือน้ำซุปหม่าล่าเขาเข้มข้นนะน้ำจิ้มสูตรทางร้านเขาอะ

มันนี่คือเนื้อส่วนหัวไหล่จุ่มเพียงแค่
นกพลัสพี่นกพลัสพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วถ่ายค่ะตอนนี้นะคะ
ลักษณ์นกพลัสขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
เซลฟี่ภาพของคุณเองนะคะแล้วส่งมาร่วมสนุกกันได้

จากร้านชูชาบูสาขาพาซิโอกาญจนาพิเศษและสาขาพรมนาศรามอินทรา
ถ่ายเลยครับโพสต์เลยแคปเลย
สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะทั้ง App Store และ Play Store ค่ะ
หรือจะสแกน คิว อาร์โค้ดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ได้เลยนะคะ

โหลดกันให้ถูกต้องด้วยนะคะกับแอปนกพลัสปลอดภัย
ไร้มิจฉาชีพร้านชูชาบู
เปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มเลยค่ะ
แล้วมาติดตามกันต่อว่าเต็มโต๊ะกับนกพลัสในครั้งหน้า
ใบตองกับพี่นกพลัดจะพาไปบุกที่ร้านไหนกันอีกนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่นกพัสมากนะคะ
อิ่มอร่อยกันแบบเต็มโต๊ะขนาดนี้
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ช่วงหน้าเตรียมตัวจับตาดูกันไว้ให้ดี
เพราะแม่ตุ้มแห่งร้านไก่ลิฟต์อาหารทะเลพื้นบ้าน
จะมาเผยสูตรเมนูเด็ดปลาดุกทะเลผัดชาและหมึกผัดน้ำดำ
กันให้เห็นเห็นจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาห้ามพลาดครับ
อดีตเนี่ยเคยมีครอบครัวที่ แยกทางกันไป

เราก็ท้องมีลูกมีเต้าเขาก็มีเมียน้อย

กลางคืนเขาจะนอนแบบเหมือนคนจะขาดใจอะ

เปิดเดือนเดียวเท่านั้นนะแต่ยอดขายวันละแสน
ฟังไม่ผิดทุกคนหนึ่งเดือนจับเงินล้านได้เรียบร้อยแล้วนะคะ

เศรษฐีป้ายแดงช่วงนี้เรายังอยู่กันที่ร้านไกลลิฟต์อาหารทะเลพื้นบ้าน
ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความถูกและความอร่อย
กลายมาเป็นร้านดังขวัญใจนักศึกษา
และคนที่แวะเวียนมาที่บางแสนแห่งนี้
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่เผยสูตรเด็ดปลาดุกทะเลผัดชา

วิธีการทำและเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้าง
เราเข้าครัวไปกับเฮียป้องและน้องใบตองกันเลยครับ
เอาละครับเมนูแรกนะครับกับปลาดุกทะเลผัดชานะครับ

เฮ้ย ไอ้ตุ้มมันโหใหญ่เงี้ยครับ

ทะเลจะมีสามเมี่ยงน้ำจืดจะมีแค่สองเมี่ยง

และเงี่ยงนี้ทิ่มปวดมาก
อันนี้เป็นปลาในหน้าน้ำไทยแถวนี้เลย

แล้วก็มีน้ำปลาชูรสน้ำตาล

พริกมันพริกไทยแล้วก็ขาอ่อน
แล้วก็ใบกะเพราก็คือเครื่องผัดฉาทั่วไป
จะบอกว่าที่เด็ดจริงก็คืออยู่ที่พริกแกงของแม่เป็นสูตรของแม่

ซึ่งพริกแกงพริกขี้หนูสดที่ว่าเนี่ย
ก็จะประกอบไปด้วยพริกขี้หนูสวน
ค่าแก่ตะไคร้ผิวมะกรูดดอกกะเพรา
กระเทียมและกะปินำมาปั่นรวมกัน
โดยจะทำการปั่นหยาบก่อนหนึ่งรอบ
แล้วจึงนำไปปั่นละเอียดอีกหนึ่งรอบ
ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
พริกแกงลงไปสูตรของร้านแม่ตุ้ม
แล้วก็เอาปลาดุกเตรียมใส่เลยเหรอแม่

อันนี้ใส่น้ำปลา ปรุงรสนะคะน้ำ
น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสลงไป นี่เราก็ใส่
อันนี้มันจะช่วยดับคาว อันนี้ ข่า ข่าอ่อน อ่าดับ คาว
พริกไทยอ่อนใส่พริกลงไป ไป แล้วก็รอเขาสุก อ่า
ตบท้ายด้วยใบกะเพรา ครับผม ท้ายสุดเสร็จนะฮะใส่คือ ใช่ค่ะ
ปลาดุกทะเลผัดชาสูตรแม่ตุ้มครับผม ร้อยห้าสิบ
หมึกผัดน้ำดำใช่อันนี้เป็นหมึกกระต่อมซึ่งจริงแล้วหมึกกระตอยกับกระต่อม
กันเปล่า เดียวกัน อันเดียวกัน เครื่องปรุงก็มีสามเกลอ ค่ะ
มันหอยน้ำปลาน้ำตาลชูรส อะลุยเริ่มด้วย
แล้วก็ลงหมึกไปเลย โอ้หมึกนี่เน้นๆเลยแล้วไม่
มันต้องบี้ให้น้ำหมึกมันออกมา
สีสวยแบบธรรมชาติ อันนี้หมดเลยไหมแม่ตุ้มหมดเลยป่ะ
หมู่เฮาช่วยกัน น้ำตาล อ่า รสแล้วก็น้ำตาล ค่ะค่ะ ผมปรุงรสหมดเลยนะแม่
เดี๋ยวรอให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกนิด ขอ จานหน่อย เฮ้ยมันออกมาเยอะจริงตอนนี้มันเป็นสี
สะอาดเพราะเป็นหมึกธรรมชาติ โรยด้วยต้นหอมผักชี

มีใบมะกรูดมีน้ำตาลมีน้ำปลา

น้ำพริกกับกะทิเข้ากันให้มีกลิ่นหอมก่อน แล้วใส่ยอดมะพร้าวลงไปนะคะ
ก็ใส่เนื้อปูค่ะ มีกันเชียงมีกล้ามกล้ามปูผัดให้หอมค่ะ
เราก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ตามด้วยใบโหระพาเสร็จเรียบร้อยค่ะ

เสร็จแล้วค่ะแกงคั่วปูยอดมะพร้าวค่ะ
ก็เรียกว่าได้เคล็ดลับกันไปแบบจุกเลยนะครับคุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของความสดสะอาดของวัตถุดิบ
ที่ช่วยทำให้อาหารทะเลเต็มเปลี่ยนไปด้วยความอร่อย
ซึ่งจะจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าต้องให้เฮียป้องและน้องใบตองไปพิสูจน์กันครับ

ปลาสบะราดพริกค่ะจานนี้หกสิบบาท

แปดสิบอันนี้เป็นไข่ปลาอินทรีอันนี้
ห้าสิบ ร้อยห้าสิบอะ เริ่มชิมเลยดีกว่า
กระเทียมคลุกข้าวนะครับแล้วก็โดนเนื้อกล้างเข้าไปนะฮะมันเข้ากันแบบสุดไปเลย

มันจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่อันนี้มีความแซ่บแบบไทยไทย อันนี้มันมีความแบบแซ่บ
กว่าแล้วเป็นปลาทอดครับเนื้อแน่นเนอะซาบะ
ปูสดมากน้ำแกงแบบว่าเข้มข้นสุดสุดไปเลย
มันข้นอะมันมีความแบบหอมมัน
หวานมันของเครื่องแกงกะทิครับ
รสชาติแล้วมันเข้ากับยอดมะพร้าวกับปู
หมึกน้ำดำนะฮะสดสดเลย อุ้ยอร่อยอร่อย
หวานหวานหมึกมันสดอะมันมีความกรอบหวาน
แล้วไม่เหนียว อืมปลาดุกทะเลผัดฉ่า
เนื้อปลาดุกอะเนื้อ เนื้อแน่นกว่าปลาดุกปลาดุกน้ำจืดอะ
ปลามันสดแล้วก็มีเครื่องผัดชาดับครับไม่ไม่คาวเลยครับ.
ไข่ปลาอินซีทอดน้ำปลาครับผม โอ้โห เห็นไม่ถึงลิ้น
ลิ้นไก่ก่อนคนที่ชอบกินไข่ปลาคือฟินอะ กรอบนอกนุ่มใน
ข้างในคือไข่ปลานี่แหละแต่แน่น ปลาจะหวานหวานเค็ม
มันเป็นรสชาติของไข่ปลาที่มันเป็นอย่างเงี้ย หอม มันหอมอะ
มันเป็นเม็ดเม็ดลุยมันไม่คาวเนอะอร่อย.
ลองร้านไกลนี้จริงจริงไม่ไกลเลย เห็นชิมกันจริงจังแบบนี้
ก็การันตีได้เลยนะครับว่าเด็ดจริงแถมยังราคาเบา
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกค้าถึงได้ติดอกติดใจกันขนาดนี้
แต่กว่าจะเปิดร้านจนขายดิบขายดี
ชีวิตของแม่ตุ้มก็เคยผ่านมรสุมที่ซัดเข้ามา
ไม่แพ้กับคลื่นทะเลเลยก็ว่าได้ครับ
เพราะจุดเริ่มต้นเกิดจากความล้มเหลวเรื่องชีวิตคู่

ให้แม่ตุ้มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อดีตเนี่ยเคยมีครอบครัวที่

เราก็ท้องมีลูกมีเต้าเขาก็มีเมียน้อย

แม่ตัดสินใจออกมาคนเดียวอะค่ะ

กลับไปอยู่บ้านตัวเอง คือบ้านบ้านบ้านกงบ้านคุณพ่อของแม่ตุ้ม คือตรงนี้แหละ เมื่อก่อนเป็นบ้าน เมื่อก่อนมันเป็นบ้าน พอกลับมาปึ้ง กลับมาบ้าน ใช่ ใช่ ใช่ บ้านไม้เก่า
มงมันลำบากไหมครับ เหนื่อยมาก ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ใช่ไหมแม่ เขาเคยมาง้อเราบ้างไหมสามีเก่า
ก็ง้อเราออกทะเลอยู่อย่างนี้เขาจะมองรู้ว่าเรือเข้าหรือยัง
เขาจะจำเรือได้เขาก็จะมาอุ้มลูกยืนรออยู่ชายทะเล
เอาลูกมาง้อ แต่แม่ใจแข็งนะ ใช่ใช่เขาจะอุ้มลูกมายืน ใช่
สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจว่าอะเอาลูกไปอยู่กับแม่
เขาก็เอามาคืน ตอนนั้นเลยเป็นจุดเปลี่ยน
ที่ทำให้เกิดต้นกำเนิดร้านไกรลิฟต์ ใช่
เพราะว่าพอเอาลูกเข้ามาแม่ตุ้มก็เลยคิดว่า
ต้องมีอาชีพที่มั่นคงต้องหาอาชีพใช่
นั้นอากงก็เลยเหมือนแบบ กงก็ทำเป็นเพลิงโต๊ะนั่งสักสี่โต๊ะห้าโต๊ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวก่อนทีแรกก๋วยเตี๋ยวก็คือตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนะ ทีแรกมีขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวก่อน
แล้วก็ค่อยนักศึกษาออกมาทำไมไม่มีข้าวเลยล่ะ
อยากกินข้าว ตอนนั้นแม่ทำกับพี่สาว ทำกับพี่สาว
กับพี่สาวสองคนตั้งแต่แรกใช่ หลังจากผ่านมรสุมชีวิต
จนสามารถเปิดร้านได้แม่ตุ้มก็ก้าวเดินต่อ
สร้างครอบครัวใหม่อีกครั้งพร้อมกับพี่สาวและสามีใหม่
ที่มีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัว
แต่เหมือนกำลังจะไปได้ด้วยดีก็ต้องกลับมาสะดุดอีกครั้ง
กับเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำเอาระส่ำระสายไปตามตามกันเลยล่ะครับ
ตอนนั้นน่ะก่อนก่อนที่พี่สาวจะป่วยอะ
ไปเจอแม่ตะเคียนมาจากไหนใครเป็นคนเจอ
แฟนไปอุ้มมาจากชายทะเลเขาลงไปชายทะเลเขาบอกว่า
ไม่ได้คิดเรื่อง ไม่ได้คิดว่าไม่รู้เลยว่าเป็นตะเคียน
คิดว่าเป็นท่อนไม้อะแหละเจอจากทะเล
ใช่ใช่แล้วเอามาปุ๊บเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
เหมือนเหมือนไม่มีค่อยมีสติ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วได้ไปส่งโรงพยาบาลตรวจไหมฮะ ใช่ พูดทั้งวันทั้งคืน
ไปตามตำหนักก่อน อ๋อคือหมอหมอเวทมนต์ก่อน อ่าไปตำหนัก
ก่อนเขาก็ไล่ออก ไล่ก็เอาผ้าสบงอะไล่ ไล่ ใช่ ทำน้ำมนต์เอาสบง จีวรพระ
ไม่เหมือนเลย เขาไม่ไปเขาไม่ไปอยู่มาตั้งนานแล้วเขาไม่ไปเขาจะอยู่นี่ยังไงยังไง ใช่ พูดอย่างนี้เลย พอเกิดเรื่องเนี่ยเราฉุกคิดว่าเฮ้ยหรือเป็นเพราะตะเคียนหรือเปล่า คือรู้เลยตอนแรก ใช่
ก็รู้เลย ไม่รู้เราทีแรกก็โทรหาพี่สาวพี่สาวอยู่ปัตตานีก็จะส่งทั่วตาทิพย์
คือเหมือนร่างทรงเหรอฮะ ใช่คือเราโทรไปเนี่ยเป็นอะไรอะไรอยู่ตรงไหนเขาจะเห็นหมด
เขาก็บอกให้เราไปเดินหาขอนไม้มีขอนไม้อะไรนะดำๆเราก็ไป เขารู้เลย
เขาพูดโดยที่เขาไม่เคยมา ไม่เคย คืออะไรอยู่ตรงไหน แล้วเขาจะรู้หมด รู้เลยว่ามี มีขอนไม้
เขาบอกคนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ให้เอาไปไว้วัด ก็หงายผึ่งเลยทีนี้ก็เลย แล้วปรากฏว่า
กว่าเดิม ใช่พี่สาวคืออาการหนักกว่าเดิม กลางคืนอะเขาจะนอนแบบเหมือนคนจะขาดใจอะ

นอนแบบพงาบพงาบแล้วเราก็เอาไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเอามาไหม
ไม่ได้เป็นไรเลย อืมก็ต้องปิดร้านบ่อยเลยช่วงนั้นเขาป่วยอะครับผม
ปิดร้านทำอะไรไม่ได้ รักษา คือเดือดร้อนเพราะว่า ร้านก็ทำไม่ได้
ไม่มีคนช่วยใช่สุดท้ายยังไงต่อแม่ เอ่อทั่วตาทิพย์แหละ
เขาบอกว่าให้ไปเอากลับมาก็จุดทูปเก้าดอกค่ะ
ก็เลยพี่สาวชมบุรีก็หายแล้ว ก็พอเราตั้งศาลให้ หายปกติดี
ใช่ มันมีห่มสบายให้ ลูกหลานจะไปไหนก็จะจุดธูปบอกเวลาจะเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ครอบครัวของแม่ตุ้มนับถือนะครับ
และเมื่อผ่านเรื่องราวต่างมาได้ร้านไกลลิฟต์ของแม่ตุ้มก็ขายดีขึ้นเรื่อย
จนถึงขั้นต้องปรับปรุงร้านใหม่ใช้เงินไปร่วมล้านกว่าบาทเพิ่มโต๊ะอีกกว่ายี่สิบโต๊ะ
เพื่อรองรับลูกค้าที่มากขึ้นนั่นเองที่สำคัญเนี่ยยังเป็นรากฐานให้กับลูกลูกต่อไปในอนาคตอีกด้วยล่ะครับ
จะบอกว่าตอนนี้ลูกชายที่แม่เคยแยกจากกันที่สามีเก่าเอามาคืนก็เป็นพ่อครัวมือหนึ่งของร้านเรียบร้อย ขออนุญาตลูกชาย
อนุญาตนะมันอยู่ในสายเลือดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เตอร์ครับคุณเห็นคุณแม่เป็นผู้หญิงแกร่งสู้มาคนเดียวจนขนาดนี้เมียอยากบอกคุณแม่หน่อยไหม
ก็อยากจะบอกว่าแบบแม่ก็เหนื่อยมาเยอะแล้วครับตั้งแต่เด็กจนโต
เหนื่อยครับอยากให้เขาแบบได้พักเพราะว่าเขาก็เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วอะ
มาถึงรุ่นเราแล้วผมก็อยากให้เขาสบายให้เขาแบบ คือก็เราก็จะทำในรุ่นของเรา
ในเจนของเราให้มันดีที่สุดอะครับผม อ่า โอ้ยน่ารัก
ก็เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะเลยนะครับกว่าจะมาถึงวันที่ยิ้มได้ยกบ้านแบบนี้
กับร้านไก่ลิฟต์อาหารทะเลพื้นบ้าน เราก็ขอเปลี่ยนแนวมาต่อกันที่ร้านขนมจีน
หรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าข้าวปุ้นเราเลยขอข้ามภาคไปกันที่จังหวัดนครพนม
กับร้านที่มีเมนูเด็ดขึ้นชื่ออย่างข้าวปุ้นน้ำวัวยายซอน
ว่าแต่ข้าวปุ้นน้ำวัวเนี่ยแตกต่างจากขนมจีนอื่นตรงไหน

แต่ใส่มันแค่แปลกว่ามันใส่ข้าวปุ้น
แล้วที่เด็ดความอร่อยของข้าวปุ้นน้ำวัว

มันอยู่ตรงเนื้อค่ะเพราะว่าเราตุ๋นเนื้อได้จ้ะ
เราตุ๋นเนื้อไม่ได้มันก็ไม่อร่อยค่ะ
แสดงว่าเนื้อและการตุ๋นจะต้องพิเศษมากมาก
แบบนี้ใช้เนื้อส่วนไหนในการทำล่ะครับ
เนื้อปากหนามค่ะต้องใช้เนื้อปากหนามอย่างเดียว

ชื่อเนี่ยไม่ค่อยคุ้นหูเลยนะครับ
แล้วเนื้อปากหนามเนี่ยเป็นเนื้อส่วนไหนของวัวกันล่ะครับ

แล้วทำไมถึงต้องใช้เนื้อปากน้ำด้วยล่ะครับ
แต่ก่อนนะพ่อเขาเอาแบบเนื้อเศษมาต้ม
แล้วมันก็เป็นน้ำมันมันจะเลี่ยนมันจะไม่กินไม่อร่อยค่ะ
แล้วมันสู้ปากน้ำไม่ได้ไม่มีมัน
แต่ก็ได้ข่าวว่าเนื้อปากหนามก็แอบเหนียวอยู่เหมือนกัน
แบบนี้ต้องตุ๋นไว้นานเท่าไรกันล่ะครับ
ตุ๋นในประมาณสี่ชั่วโมงค่อยขายได้
ตุ๋นไว้ตั้งสี่ชั่วโมงเลยแหละครับเนี่ย
แล้วพอตุ๋นเนื้อเสร็จแบบนี้ในแต่ละชาม

ให้ยายสอนทำให้ดูหน่อยดีกว่าครับ

แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นลงไป

แล้วก็ทีนี้ก็ใส่น้ำซุปค่ะ
แล้วก็มีเลือดไก่จ้า
อันนี้คือเรียบร้อยค่ะหนึ่งถ้วยค่ะ
แหน่ากินไม่ใช่เล่นเลยนะครับ
แบบนี้ขายชามเท่าไหร่กันล่ะครับ
พิเศษนะห้าสิบธรรมดานะ
บางคนก็สั่งเจ็ดสิบแปดสิบมีจ้ะ
ราคาเบาอย่างนี้ขายได้วันละกี่ชามกันล่ะครับเนี่ย
โอ้โหขายได้วันละเป็นร้อยชาม
แบบนี้เปิดขายมานานแล้วหรือยังล่ะครับ
ขายมาก็ได้สิบห้าปีแล้วค่ะ
เรียกว่าขายดีมาอย่างยาวนาน
แล้วไปได้สูตรการทำข้าวปุ้นน้ำวัวมาจากไหนกันล่ะครับ
แล้วเขาก็ได้สูตรมาจากคนยวนก็มาพายายซอนขายก็เลยได้สูตรมา
ก็ถือว่าสืบทอดความอร่อยมาตั้งแต่รุ่นพ่อยังไงให้ยายซอนช่วยฝากข้อคิดในการค้าขายไว้หน่อยครับ
ซื่อสัตว์ต่อลูกค้าเราต้องไม่เอาเปรียบลูกค้า
ใช่ว่าเราขายดีเราดังแล้วเราจะขึ้นราคาไม่ได้แบบนั้นอะ
แล้วใครที่อยากลองลิ้มชิมรสข้าวปุ้นน้ำวัวยายสอนร้านตั้งอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
ตำบลบ้านกลางค่ะติดถนนสายนครธาตุพนมค่ะเก้าโมงถึงสี่โมงค่ะ
ต่อกันที่ร้านอาหารอีสานกันบ้าง
ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าของเขาเนี่ยเป็นคนดังจากโลกโซเชียล
หันมาเปิดร้านเลยทำให้มีลูกค้าแห่ตามกันมากินจนแน่นร้านทุกวัน
ตรงนี้มันมีร้านส้มตำร้านหนึ่งเปิดเดือนเดียวเท่านั้นนะแต่
ยอดขายวันละแสนฟังไม่ผิดทุกคนหนึ่งเดือนจับเงินล้านได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
กับร้านที่มีชื่อว่าอีสานพาสวบ
ยอดติดตามกว่าสี่ล้านคน
วันนี้จะพามาเปิดเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดง
ว่าเปิดร้านส้มตำยังไงให้ได้จับเงินล้าน
ตามใบตองไปเลยหาพี่อีทอีสานพาสวบ
มาแล้วครับพี่อีทจากเพจอีสานพาสวบ

ที่มียอดคนติดตามกว่าสี่ล้านคน
โด่งดังจากคาแรคเตอร์การกินอาหารอีสาน
ต่อยอดมาเปิดเป็นร้านส้มตำสูตรต้นตำรับจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่ต้องบอกเลยครับว่าเพิ่งเปิดมาได้แค่หนึ่งเดือน
แต่ดูตอนนี้สิครับโอ้โหคนแน่นร้านเลยทีเดียว
ร้านนี้มีทั้งเมนูอีสานส้มตำเหลารวม

เรียกว่าเป็นร้านอีสานขนาดแท้เด้อ
เอาเป็นว่าเราตามน้องใบตองไปทำความรู้จักเจ้าของร้านกันเลยครับ
แบบยอดคนดูพีคสุด โอ้ยห้าหกหมื่นครับผม
ว้ายจริงเหรอใช่ร้านชื่อตรงตรงเลยอีสานพาสวดใช่ครับ
เปิดร้านมาได้หนึ่งเดือนกว่า

เขาบอกยอดขายวันหนึ่งหลักแสนเลยเหรอ ครับ
มีให้ยืมสองร้อยไหมล่ะ ได้ครับเดี๋ยวผมให้พันหนึ่งเลย
เมนูเด็ดที่ร้านมีอะไรบ้าง
แกงหน่อไม้ป่นปลา ส้มตำ
วัตถุดิบของเขาคือแน่นมาก วัตถุดิบสดใหม่ตลอด
อันนี้คือตู้เย็นของเราอันนี้คือน้ำปลาร้าสุดของทางร้าน
ดูความเข้มข้นนะคือตักมาแล้วแบบเนี้ย
ขายดีมากขาดไม่ได้คือน้ำปรุง
น้ำปรุงคืออะไรคะ น้ำปรุงก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าว
ผงนัวนิสต้นพริกอะไรอย่างเงี้ยน้ำมะขาม โอเคงั้นมาเริ่มหนึ่งเมนูตำตาสวดเอา
เอาเผ็ดไหม เผ็ดแบบพอดีอะเอาแบบกินได้ เอาพริกขี้หนูหรือว่าพริกแห้ง
เลือกได้ด้วยเหรอเอาพริกแห้งเอาพริกแห้งอุ้ยกลัวเหมือนกันนะ
อ่าได้ได้ได้ ชูรส ใส่เยอะอร่อยเยอะ เอ้ยไม่เห็น Little bit. ชูรส ใส่เยอะไหม เหรอ

ตอนนี้ผมยังไม่ล่วงนะ ไม่ล่วงไม่ล่วงผมกินมาแล้วเยอะแล้ว
น้ำนมครับเป็นสูตรพิเศษของทางร้านใส่เพื่อความกลมกล่อม
ความนัวอุ้ยอันนี้น้ำมะนาวนะจ๊ะอ่าเดินทางไกลนิดนึง
แล้วก็น้ำปลาร้าของเรา One. น้ำปลาร้า กี่ช้อนอะ Two, three.
แล้วก็ใส่บักฮุงลงไปครับ เพราะว่ามันเป็นตำ ก็จะมีบักถั่ว แล้วก็
เราไม่ต้องตำก็ได้เราโคเลอย่างเดียว หรอ นี่คือโคเลโคเล
บเหรอ อ๋อ นัวพิธีกรไปเอาอันคันเตกเรามา ขันโตก
ป๊าด โอ้ย ตายแล้ว
นัวบ่ ปลาร้าเขาเลิศเนาะ เออ จังสันปฏิโท โอ้ยคือเป็น
อันนี้แหละตำตาสวด แมน ตำตาสวด ขันโตกแบบนี้ราคาเท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้แบบจัดเต็มขนาดนี้เลย
เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เราจะเข้าครัวไปทำป่นปลา
ป่นปลาทู ใช่ เป็นน้ำพริกปลาทู แม่ขอเปิดสูตรลับกันเลยนะ
เราขออุบไว้ก่อนตามกันต่อในช่วงหน้าครับ

คนบ้านนอกกลับบ้านไปอย่าเข้ามาในกรุงเทพอีกนะ

ป้านบ้านนอกมันผิดผู้ใดล่ะบอกกันนี่คือสิว่ากันคักแท้

มันก็เอาง่ายๆนะเจ๊ง
ต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
จะเปิดขั้นตอนการทำเมนูป่นปลา
วัตถุดิบและเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้าง

คือว่าเข้าครัวป้าพี่อีทบอกตำเลย
ใช่จำเลยบอกว่าเคยทำหน่อ

พริกเอาไปคั่วเอาไปย่างจะมีหอมแดง หอมแดงก็ต้องไปเผาเหมือนกัน
ใช่เผาแล้วก็ลอกลอกออกแล้วก็กระเทิม

จำเร็วๆเอานี่จองก็จองไป หมดแห้
ง เบิดแห้งแล้วโอ้ยเนาะ แล้วก็ปลาทู
ก็คือแกะแล้วเอาไปคั่วให้หอมนะครับนี่ตำไป

หน่อไม้แบบขูดเป็นเส้นนะพี่น้องเด้อหน่อไม้ต้องจืดหอมหวานแล้วก็จะมีเครื่องหอมก็จะมีตะไคร้หอมแดงแมงลักนะครับ
ใบบักกูดพี่น้องใบบักกูดพริกหล่อหรือว่าลูกโดดนั่นเอง
ปลาร้าแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับผมนี่น้ำยานางนะครับ
มีข้าวเบื่อข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำแล้วก็มาตำตำตำตำ
นี่ครับผมขั้นตอนแรกก็เอาหน่อไม้ลงหม้อเลย
หน่อไม้อันนี้ก็จะใช้แบบสามโลนะฮะนี่น้ำย่านางนะครับ
ต้องคั้นแบบเอาน้ำเดียวนะครับแบบสดสดน้ำยานางเสร็จ
เราก็ใส่นี่เลยครับผมตัวเอกของเขาคือหมูสามชั้นเด้งๆนะครับ
เนี่ยโว้ยเป็นจะแซ่บให้ต่อมาก็จะเป็นชิลลี่
อันนี้คือลูกโดดครับผมหอมแดงลงไปตะไคร่ครับผม
ใบมะกรูดครับผมโคเลแบบให้เครื่องมันเข้ากันนะฮะ
อ๋อตอนนี้รอหม้อฟดนะครับให้หม้อแบบเดือดนิดนึง
เราก็จะใส่ข้าวเบือลงไปเพื่อความเข้มข้น
วันนั้นต่อไปห้าลงไปครับปรุงรสแล้วครับผม
ผงนัวใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับผม
ก็เรียกว่าเป็นน้ำปลาแดกเฮานะครับหัวกะทิแท้นะครับผม
ใส่ลงไปเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดเลยนะครับ

ขั้นตอนสุดท้ายก็ลืมผักอีตูพี่น้องเพื่อความหอม
โอเคครับเราก็ปล่อยให้หม้อเดือดไปเลยแล้วเราก็ชิมเบิ่ง
แซ่บ อีหลีบ่ได้ตัว
และนี่ก็คือเมนูอุหน่อไม้หมูสามชั้น
ที่ทั้งหอมและน่าทานทีเดียวล่ะครับต่อไป
ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะชิมเมนูเด็ด
แต่ทานคนเดียวมันจะไม่แซ่บเอานะครับ
เราเลยขอพาแขกรับเชิญมาร่วมรับประทานด้วย
ขอต้อนรับพี่ปานธนพรครับ มาแนะนำก่อนมีเมนูอะไรราคาเท่าไหร่บ้าง
อันนี้ก็จะเป็นตำตาสวดเป็น signature ของร้านครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ส่วนเมนูที่สองนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นป่นปลาที่เราเคยทำมา ร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้ก็จะเป็น signature อีกหนึ่งเมนูเป็นอุหน่อไม้ นี่
เก้าสิบเก้า บาท ลาบหมูเด้งก็คือหนังมันก็จะเด้งๆหน่อย ใช่ คอลลาเจนเยอะมาก อ๋อใส่หนังหมู

ใช่ พี่น้อง น้อง พี่น้อง

ม

ว้าว

งั้นเอาไป

จะบอกว่าน้ำปลาร้าอร่อยมากเลย

ส้มตำอะมะละกอมันกรอบ

ตีนไก่เมื่อกี้ไม่มีซากคายออกมาเลยนะ
กระดูกคือไม่มีเลยเคี้ยวกลืนได้หมดเลย
ฉันจะเป็นยูทูบเบอร์ได้หรือไม่

นี่คืออุหน่อไม้หมูสามชั้น

หน่อไม้อ่อนแล้วหมูสามชั้นเขาชิ้นเต็มเต็มคำอะ

เขาจะมีความเข้มข้นกว่า
มันน้ำมันจะข้นเห็นไหมทุกคน

คือทุกคำคือเนื้อปลาทู ใช่

รสมันไม่ได้ปรี๊ดปราดอะมันนัวมันกินได้เรื่อยแล้วมันอร่อยกินกับข้าวสวยก็ได้ ใช่ ที่ดี ครับ

หมูเด้งทำไมถึงเด้ง ก็หนังมันเด้งมีคอลลาเจนเยอะ
มีรสชาติของพริกแห้งอยู่ในนั้นด้วย
มันเลยมีความแบบนัวขมไปนิดนิด

น้ำมันแบบอร่อยมากเลยนะ ใช่เราจะ

อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่ปานเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมีเรื่องจะถาม ได้ ได้สิ
อร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านอีสานพาสวบกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่อีท
ที่อดีตสู้ชีวิตทำงานรับจ้างหลายอาชีพ
เพื่อหาเงินซื้อชุดนักเรียนส่งตัวเองเรียน
แล้วอะไรทำให้มีร้านอีสานพาสวบที่มียอดขายเดือนละล้านได้ล่ะครับเนี่ย

เด็กเราอะนะจนสุดท้ายเราเรียนจบมหกใช่ไหมที่ร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ดแล้วก็ไปสอบที่มหาสารคามก็ติดวิศวะ

เราก็เลยมาเรียนผู้ช่วยพยาบาลเพราะว่า

ไม่รู้จะอนาคตไปถึงไหนแต่ก็มีที่อยู่ที่หนึ่ง
พ่อก็เลยไปขายที่เพื่อส่งเราเรียน
ส่งลูกเรียนใช่ครับเข้ากรุงเทพมาเรียนจบหกเดือน
ก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ทำอยู่ตอนนั้นเงินเดือนเท่าไหร่นะ

บาทเนี่ยมันพอไหมกับการใช้ชีวิตในเมืองกรุง

มันเดือนสนเดือนแบบรถสิบล้อสนตึ้มเลย

แล้วอะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้เราแจ้งเกิด

อัดคลิปเลยเป็นคลิปแรกในชีวิต

ครับนั่นกดลงจวดเลย เป็นยังไงยอด

คนแชร์เยอะมากคนคอมเมนต์เยอะมาก

แต่มันมาเป็นอีสานพาสวบตอนไหนอะคะ

เพราะว่าเห็นเรากินเราทำ
อยากจะกินเมนูที่เราทำบ้าง ครับ

สถานที่เนี่ยหามานานแค่ไหน

นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าตรงเนี้ยใครมาทำอะไรมันก็

ตรงนี้ทำไมต้องเราถึงตัดสินใจ

ผมเปิดประตูแอดเข้ามาเนี่ยมันเย็นมาก
มันร่มเย็นเหมือนเราอยู่กลางทุ่งนา เป็นห้อง

ทองผมนับถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สาธุเด้อ

เงินแผ่นดินทองของโลก ใช่ ในใจก็คือแบบมาแล้วมีความสุขไม่ไม่ร้อนรุ่มก็คือตั้งแต่วันที่มาดูที่ เรานึกในใจพูดออกไป
อะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋ออ่าแล้วมาถึงปั๊บเราก็ทำการแก้
เคล็ดตัดสินใจเลยว่าจะเอาที่นี่แหละ ต้องมาไหว้ทุกวันอะไรอย่างงี้ไหม เอาที่นี่แหละ ก็ก่อนเข้า
เด็กแล้วพอเรามีความฝันที่แบบเรามีชื่อเสียงแล้ว
พอมีเงินเพียวพอมีแฟนคลับเราเราก็เลยสร้างพญานาค
สิ่งที่เราเชื่อถือนี่แหละ ร่วมบุญกับบรรดาแฟนคลับ
สร้างองค์พญานาคที่ไหนคะ ที่วัดศรีสะอาดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
องค์นี้พิเศษยังไง องค์นี้เป็นองค์ปู่วิรูปโข
เป็นเจ้าแห่งทรัพย์บาดานเจ้าแห่งนาคทั้งปวง
ลาภแล้วก็เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยการค้าขายฮะ ใช่ ก็คือครอบเลย
ถามเลยแล้วกันเปิดร้านมาหนึ่งเดือนเต็มปิดยอด
หนึ่งเดือนไปที่เท่าไหร่ ประมาณล้านกว่าครับ

โอ้โหมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำแล้วมันจะออกมาประสบความสำเร็จขนาดนี้นะคะ
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเราสู้แล้วไม่อดทนแล้วทำมันสำเร็จทุกวันนี้?

ใครบอกว่าไม่มีเงินขอให้กลับไปอยู่บ้านสิอยู่บ่ได้

ทนเพราะความจนมันน่ากลัว

ฝากร้าน ฝากร้านด้วยนะครับร้านอาหารอีสานประสวบอ่าแพร่กษานะครับมาง่ายๆพี่น้องสามารถมา บี ที เอส ก็ได้นะครับมาที่ บี ที เอส แพร่กษาแล้วก็นั่งวินเวิร์นเวิร์นเวิร์นมาถึงหน้าร้านเลยครับผม

ทุกวันแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะวันนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจกันไปมากมายขอบคุณพี่อีทมากมากเลย

อ๋อโอเคโอเคโอเค ดีดี ดี ใช้ ช้อนก็ได้

พี่น้องนี่สุดบนป่า